คุณผู้ชมคะนายสันติผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุฆ่าสองสามีภรรยาและลูกในท้องเสียชีวิตยกครัว
ยัดศพเอาไว้ในรถที่ไต้หวันเนี่ยค่ะล่าสุดคือติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
แล้วตำรวจก็บอกว่าแนวทางการติดตามจับกลุ่มตัวมันก็คืบหน้าไปเยอะมากเลย
นายสันติอายุสามสิบห้าปีคือผู้ต้องหาคดีนี้คนนี้แหละค่ะ
แล้วตำรวจก็บอกเลยว่าไม่ได้มีอิทธิพลอะไรในพื้นที่อย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ทีนี้ค่ะก็เป็นไปได้ว่านายสันติคงยังอยู่ในประเทศนั่นแหละเดี๋ยวลองฟังเสียงตำรวจดูนะ
นะคะ ส่วนการสืบสวนเราก็ได้ติดตามอย่างเต็มที่นะครับ ก็ เรียกว่า ใกล้มากนะครับใกล้มาก
แล้วก็ ก็มีการประสาน ขอมอบตัวอยู่ด้วยนะครับ ครับ ยังหลบหนีอยู่ในประเทศ
คือเมื่อเช้าเนี่ยตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่เชียงใหม่นำกำลังไปที่บ้านของพ่อนายสันติผู้ต้องหานะคะ
ก็ไปตรวจสอบเอกสารอะไรต่างแต่ก็ไม่ได้ให้นักข่าวเข้าไปเขาก็ขอว่าขอให้เป็นการส่วนตัว
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านใหม่หนองบัวที่อำเภอชัยปราการที่เชียงใหม่
ก็ไปที่บ้านของนายสุชาติพ่อของนายสันติก็ปิดเงียบ
ทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามพ่อของนายสันตินะคะพ่อบอกว่าพ่อไม่รู้ข่าวเลย
ไม่รู้เลยว่าลูกชายติดต่อขอเข้ามอบตัวค่ะ
คุณพ่อบอกแต่ว่าไม่ทราบชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่าไม่เชื่อด้วยนะว่านายสันติก่อเหตุคนเดียวน่าจะมีคนอื่นเกี่ยวข้องหรือมาร่วมด้วยค่ะ
แต่รายงานข่าวล่าสุดก็คือตอนนี้กำลังตำรวจภูทรภาคห้าพร้อมด้วยตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
พานายสุชาติพ่อของนายสันติผู้ต้องหาไปรับตัวนายสันติลูกชายนะคะเพราะเขาติดต่อขอมอบตัว
นัดหมายรับตัวกันที่สถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละ
แล้วก็จะนำตัวมาสอบปากคำที่กองปราบโดยจะมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้สอบปากคำด้วยตัวเองเลยค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวดูว่าจะยังไงต่อใ ช่ไหมถ้าได้ตัวมาจะดำเนินคดีที่นี่หรือว่าต้องส่งไปที่ไต้หวันนะครับ ค่ะ